ร่างกายไปดูดิไป เอาละมาจากไหน
ไงไปดูเขาก่อน เข้าใจนะ
ไปดูที่เป็นเรื่องอะไร มันเข้าใจกันหรือเปล่าไม่รู้กัน

โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวอวยพรให้มีความสุขวันเกิด